ที่อุดรธานีค่ะคุณผู้ชมร้านประดับยนต์นะคะ
เมียกำลังนั่งกินข้าวจู่ได้ยินเสียง
กรี๊ดกราดขึ้นมางูเขียวพระอินทร์เลื้อยเข้าไปในร้าน
เขาเชื่อว่าน่าจะให้โชคให้ลาบงวดต่อไป

กู้ภัยทำงานไวนะคะแจ้งปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ
มาจอดรถที่หน้าร้านแบงค์ประดับยนต์ ร้อยยี่สิบแปด
ทับหนึ่งตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะ

ยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงคะ

นั่นแหละค่ะเอาไปคล้องงูเขียวพระอินทร์นะคะ
ความยาวสักประมาณหนึ่งเมตร

แต่คีบง่ายมาแบบนี้เลยนะ
ยาวสักประมาณหนึ่งเมตรอุ้ย

คุณวีรชาติพาชื่นใจหรือว่าแบงค์เจ้าของร้านบอกว่านั่งกินข้าวอยู่
จู่ก็ได้ยินเสียงเมียร้องกรี๊ดมาเลยนะคะ
หันไปดูอ้าวงูเขียวนี่หว่า

เขาบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยเลยว่าจะมีงู
ชนิดไหนก็แล้วแต่เข้ามาในร้าน
ครั้งนี้เชื่อเหลือเกินเชื่อลึกเชื่อจริงว่า
โบราณบอกว่างูเข้าบ้านงูจะมาให้โชค

ถ้าเชื่อกู้ภัยก็ต้องจับงู
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปสุดท้ายต้องจบนะคะ

เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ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

ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีกว่าจะเอามันลงมาได้เนื่องจากเนื่องจากต้นไม้ก็สูงงูก็ตัวใหญ่
เอาลงมาได้มาวัดขนาดยาวประมาณสี่เมตรได้
น้ำหนักประมาณหกสิบกิโลกรัมโอ้โหตัวอ้วนจริง
แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับบริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ยมแก่งเสือเต้น
สอบถามในคำเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าได้ยินเสียงไก่มันร้องผิดปกติ
เอาไฟฉายส่องดูโอ้โหงูตัวเบอร์เลอร์เลยอยู่บนต้นมะม่วง
คาดว่ามันคงจะมาดักกินไก่แหละเพราะไก่ที่บ้านของพี่คำเนี่ยหายบ่อยมาก
ตอนนี้ก็โล่งใจแล้วครับจับตัวคนร้ายขโมยไก่ได้แล้ว
ครับ อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีฮะ เดี๋ยวเชิญขอบคุณอาจารย์ไพวันแสงสุนทรผู้อาจารย์ผู้แปลภาษามือนะครับ